มาดูเรื่องราวการพิสูจน์รักแท้ของชายหญิงคู่หนึ่ง

ให้ฉันเชื่อใจเธอว่าฉันจะไม่ผิดหวังจากการที่ฉันจะคบเธอ

ผู้หญิงอยู่สตูนผู้ชายอยู่นครนายก
เดี๋ยวสตูนกับนครนะโอ้โหไกลมาก

เดินเท้าจากนครนายก

แล้วตั้งใจว่าจะให้ไปถึงวันที่สิบสี่
กุมภาพันธ์ ไม่ผิด โอ้โหเธออ่านผิดหรือเปล่าเดินเท้าเหรอ
แล้วหอบสินสอดไปจะไปขอเขาแต่งงานวันวาเลนไทย
สวี แล้วระหว่างทางอัดคลิปบอกว่าอัปเดต

นี่แล้วอายุไม่น้อยนะห้าสิบกว่าทั้งคู่คุณ
อันนี้อันนี้พี่ผู้ชายให้ดูหน้าพี่ผู้ชายก่อน
ใจพี่นี่สุดยอดมากจริงแข็งแรงนะเขาอัดหลายคลิปเลย
คือเขาทั้งเดินทั้งวิ่งเหมือนแบบพิสูจน์ตัวเองไปด้วย
อัปเดตในโซเชียลไปด้วยแล้วก็เห็นบอกว่ามีการวีดีโอคอร์
หาฝ่ายผู้หญิงที่ สตูนด้วย ก็ ฝ่ายผู้หญิง เขาเจอใน ติ๊กต็อก
ก็ต้องอัดคลิปลงติ๊กต๊อกว่าเฮ้ยฉันถึงตรงนี้แล้วนะ
อะไรแบบนี้ฝ่ายผู้ชายคือพี่สุเทพเรียกพี่เทพแล้วกัน
พี่เทพอายุห้าสิบสามปีนี่ผมกำลังจะไปพิสูจน์นี่
เดินทางไปขอสาวแต่งงานพิชิตใจเดินทางทั้งเดินทั้งวิ่ง
คุณระยะทางประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโล
เหมือนที่เชอรี่บอกเมื่อกี้ไงพันกว่าโลพันกว่าโล
แล้วเขาเริ่มเดินทางคือวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
ค่ะนะจากเนี่ยคลิปแรกคือหน้าเดือนอ่าหน้าเขื่อนขุนด่านประการชน
จังหวัดนครนายกแล้วก็แบกเป้ไปทั้งเดินทั้งวิ่ง
ตามเส้นทางมุ่งหน้าลงใต้ไปสตูนไปพิชิตใจผู้หญิงคนนึง
ตั้งเป้าว่าต้องไปถึงสิบสี่กุมภาพันธ์

โอ้โห หวานจริง
เมื่อวานวันที่แปดของการเดินทางพี่เทพ

ระหว่างทางก็เลยอะขออัดคลิปทักทายชาวโซเชียลหน่อย
ไปดูความคืบหน้าพี่เทพกันหน่อย นะครับก็ซินเจียสวัสดีนะครับ วันนี้วันที่แปดนะครับ วันที่แปดนะครับ ตรงกับวันไหว้พอดีเลยนะครับ ก็ซินเจีย
ยุอีซินนี่ฮวดไช้กันแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ผมมาถึง ที่ผมหยุดเมื่อวานนี้นะครับ อยู่ตรงปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมัน
ปตทก่อนจะเข้าปานบุรีประมาณ สักสิบกว่าโลนะครับ
เมื่อคืนก็แวะพักแถวนี้นะครับ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ

โอ้โหเป็นยังไง
ถ้าน้องเชอรี่เป็นผู้หญิงคนนั้นจะยังไง
จ้ะพี่เทพจ๋า เราถามพี่เทพทำไมพี่เทพถึงต้องทำอย่างนี้
ผมอายุเยอะแล้วนะแต่ผม อยากมีชีวิตคู่อืม
อยากมีคนที่คอยดูแลกันและกันนะฮะโดยผู้หญิงที่ผม คุยเขาชื่อคุณยุอายุห้าสิบห ที่ผมอยู่อนุบาล เนี่ยนะครับ
คุณคุณเทพคุณจะทำยังไงก็ได้
คุณต้องสร้างความมั่นใจให้ฉันว่าฉันจะไม่ผิดหวังกับเธอ
พี่เทพก็บอกว่าสัญญาว่าผมจะพิสูจน์ตัวเองให้เห็นด้วยการเดินไปขอคุณแต่งงาน
ซึ่งจะรักษาสัจจะให้ดีที่สุด
พิสูจน์ให้คนอื่นเห็นได้ว่ารักออนไลน์มันรักแท้ได้เหมือนกันนะ
ไม่ใช่ว่ารักฉาบฉวยนะนะครับ
แล้วที่สำคัญการเดินทางของพี่เทพในครั้งนี้ไม่ได้ไปตัวเปล่า

พี่เทพสินสอดไปขอพี่ยุกี่บาทครับไปฟังหน่อย
สินสอดนะครับ น่าจะเป็นที่หนึ่งแสนนะครับ
แต่เป็นหนึ่งแสน sub นะครับ คือหนึ่งแสนผู้ติดตามนะครับ
เขาขอแค่ว่าทำยังไงก็ได้ให้เขา ยอมรับในตัวตนของผมนะครับ
สร้างอะไรก็ได้พิสูจน์อะไรก็ได้ ให้รู้ว่าคุณไม่ใช่ผู้ชายที่แบบมีแต่ตัว
ยิ่งพูดยิ่งหล่อเนอะ หลายคนผมเชื่อว่าอยากเห็นหน้าพี่ยุ
พี่ยุผู้หญิงคนนั้นที่พี่เทพจะไปขอเขาเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร

พี่ยุเป็นคนไหนอยู่ที่สตูนนู่นน่ะนะนะฮะคุณยุเนี่ยนะฮะนี่คนนี้ เขาสวยนะ เราไปเจอพี่ยุมาด้วย
กว่าแต่ยังสวยอยู่เลย อยู่สตูนบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาก็ผ่านสวยพริ้งเลย
มีครอบครัวมาแล้วอย่าล้างมากับสามี
รู้จักพี่เทพเนี่ยผ่านทางโซเชียลได้ห้าเดือน

มีลูกกับสามีเก่าสี่คน

เธอเนี่ยได้บอกกับพี่เท่ไป

ขึ้นรถนั่งเครื่องบินมาหาก็ได้

คำว่าวิ่งของเขาเขาอาจจะหมายถึงก็มาเลยอะไรแบบนี้
รีบมาสตูนก็แค่ปากซอยอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้

ทั้งเดินทั้งวิ่งจริงตัวเองก็ตกใจแล้ว
เป็นห่วงว่าโอ๊ยอายุก็เยอะแล้วพี่เทพเอ้ยเดี๋ยวจะยังไงกันดี
แต่สุดท้ายบอกว่าตั้งตารอ
อยากเจอตัวจริงเหลือเกินว่าอย่างนั้นนะซึ่งได้ถ้าเกิด
เจอกันพี่ยุวางแผนเดี๋ยวจะพาพี่เทพไปเที่ยวเกาะลีเป๊ะเป็น ที่แรก ส่วนพิธีการแต่งงานเธอบอกว่าไม่จำเป็นเพราะคิดว่า คือต่างคนต่างมีความรักให้จริงใจกันก็พอวิดีโอคอล กัไอ้ยะอันนั้น น่ะ อืม นี่นี่นี่นี่คุณดูผู้สื่อข่าวเราไปเนี่ยเขาวิดีโอคอลหาโชว์กันเลย
ขอให้พี่เทพพี่ยุสมหวัง มันฟังแล้วมันชื่นใจ ค่ะ เนาะขอให้พี่เทพเดินทางด้วยความปลอดภัยจนไปเจอสาวคนรักแล้วก็ได้แต่งงานอยู่ด้วยกัน
สตูนก็แค่ปากซอยเดินแค่พันสองร้อยกิโล ถ้าใจมันได้อะ
นั่งเครื่องไปลงปากซอยแล้ววิ่งจากปากซอยเข้ามาได้ไหม
ดิฉันอยากให้สาวๆมาท้าคุณทัศนัยบ้างเลยอยากรู้วิธีในการคิดที่จะพิสูจน์รัก

จะได้เจอหน้ากันเร็ว